กลับมาที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยกันบ้าง
เดิมจะกำหนดแข่งในช่วงเดือนกันยายนนะครับ

ที่ทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็คือช่วงระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง แปด กันยายนนะครับ
เรื่องนี้นายพาทิตสุภพงศ์รักษาการ
เลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยว่า

มีโอกาสที่จะต้องแข่งกันแบบปิดนะครับ
ไม่มีแฟนบอลเข้าชมโดยอิงตามมาตรการของ

คาดว่านะครับกำหนดการของการแข่งขันฟุตบอลโลก
สอง รอบคัดเลือกในโซนเอเชียอาจจะแข่งได้ในเดือนตุลาคม
ทางนี้ทางสมคมกีฬาฟุตบอลก็ต้องรอการประเมินสถานการณ์
และนโยบายจากสบคในช่วงนั้นนะครับ
ว่าจะสามารถจัดการแข่งขันในเดือนกันยายนได้หรือไม่ครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมอุ่นเครื่องที่นักเตะจะได้ลงมา
ซ้อมร่วมกันก่อนที่จะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
อยากจะให้สมาคมกีฬาฟุตบอลควรจะกลับมาใช้ระบบผู้จัดการทีม

เพื่อเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับนักฟุตบอลในการแข่งขันรายการต่าง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกนะคะว่า
สมาคมยังไม่มีแนวคิดในเรื่องการนำระบบผู้จัดการทีมกลับมา

อีกทั้งสมาคมก็มีเจ้าหน้าที่ของสมาคมเองที่เป็นผู้รับหน้าที่ประสานงาน
กับฝ่ายจัดการแข่งขันรายการต่างอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าระบบที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะเป็นระบบที่ลงตัวแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำ
การกลับมาคลี่คลายและสามารถจัดการแข่งขันฟุตบอลได้นะครับ ฟุตบอลลีกก็จะเริ่มในเดือนกันยายน เช่นเดียวกับโปรแกรมทีมชาติในหลาย ๆ รายการนะครับ